พาคุณผู้ชมมาดูอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่จังหวัดสระบุรี
เป็นรถบรรทุกพ่วงไปชนท้ายรถจักรยานยนต์ค่ะ
คนขี่เป็นสาวพนักงานบริษัทเอกชน
ได้รับบาดเจ็บย้ำว่าเล็กน้อยเท่านั้นเอง
เพื่อนก็เลยให้ข้อมูลบอกว่าที่บาดเจ็บเล็กน้อยเนี่ย
อาจจะเป็นเพราะปฏิหารจากผ้ายันพระประธานในอุโบสถวัดซุ้ง
ที่เอามาติดไว้ข้างรถหรือเปล่านะคะ

แต่ว่าก็ถือว่าเคราะห์ดีนะคะที่บาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นเองนะคะ

พอเจ้าหน้าที่ไปถึงจุดเกิดเหตุไปเจอนางสาวสุวนันภูลสวัสดิ์อายุ ยี่สิบสาม ปี
เป็นพนักงานบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งนะคะบาดเจ็บนอนอยู่บริเวณริมถนน
คือมีแผลที่บริเวณขาทั้งสองข้าง
เจ้าหน้าที่ก็ประถมพยาบาลเบื้องต้นแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล
คว่ำอยู่สภาพพังเสียหายและห่างออกไปสามสิบเมตรค่ะ
พบรถบรรทุกพ่วงซึ่งเป็นคู่กรณีคันนี้จอดอยู่
นายบรีเชื้อจันทร์คนขับรถรอให้การกับตำรวจคือไม่ได้ไปไหนเนี่ยนะคะ
แล้วก็เล่าให้ตำรวจฟังบอกว่า เขาขับรถมาถึงจุดเกิดเหตุ
แล้วก็มีรถจักรยานยนต์จอดอยู่หนึ่งคัน
ส่วนรถจักรยานยนต์ผู้บาดเจ็บขับออกมาจากทางขวากลางเลน
ทำให้ทำให้เขาเหยียบเบรกพร้อมกับพยายามหักหลบไปทางด้านขวา
แต่ก็ไม่พ้นค่ะทำให้ท้ายพ่วงเนี่ยมันไปเฉียวชนรถจักรยานยนต์
ของผู้บาดเจ็บจนพุ่งตกลงข้างทางนะคะ

หลังจากเกิดเหตุผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่ด้วยนะคะ
ก็ไปตรวจสอบความเสียหายของรถเนี่ยนะคะ ไปเจอเนี่ยค่ะแผ่นยันสีชมพูเนี่ยนะคะติดอยู่ข้างรถค่ะ
เป็นยันที่มีรูปพระพุทธรูปหลวงพ่อจักรศรีมงคลสำริท
ซึ่งเป็นพระประธานในอุโบสถวัดซุ้งรุ่นเดินทางใกล้ไกลปลอดภัย
นี่เป็นชื่อรุ่นเลยนะเดินทางใกล้ไกลปลอดภัย

ใช่ทำมาเพื่อการนี้สำหรับคนที่ใช้รถใช้ถนนเนี่ยนะคะ
แต่ว่าสภาพเนี่ยฉีกขาดแล้วนะแต่บริเวณรูปองค์พระไม่ได้รับความเสียหาย
แหว่งด้านนอกหมดเลยแต่บริเวณองค์พระยังอยู่ครบนะคะ
สอบถามเพื่อนที่ทำงานของผู้บาดเจ็บเนี่ยเล่าว่าส่วนตัวเนี่ย
เชื่อว่าผู้บาดเจ็บแคล้วคลาดได้รับบาดเจ็บแค่เล็กน้อย
ไม่ถึงขั้นเสียชีวิตอาจเป็นเพราะปฏิหารจากผ้ายันนี่ก็เป็นได้
เพราะเมื่อสองวันก่อนไปทำบุญและพระก็ให้ผ้ายันนี้มานะคะ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะเบื้องต้นตำรวจตรวจสอบที่เกิดเหตุแล้วนะคะ
ก็ได้เชิญตัวคนขับรถบรรทุกพ่วงไปสอบสวน
หาสาเหตุที่แท้จริงเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปก็เป็นคดีที่เกิดขึ้นนะคะ